คุณผู้ชมครับดูคลิปทางบ้านกันบ้าง
ส่งมาเพื่อสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับเราในยามเช้า
ไปดูหนูน้อยคนนี้โอ้ยไม่ไหวง่วงแล้ว
โอ้ยหนู ไม่ไหวอย่าฝืนนะหนูนะ เอาดูนะ
ดูนะ แต่แต่ยังไงสายตามันบอกลอยแล้วเริ่มลอยแล้ว ยังไหวอยู่อันนี้ยังไหว

หนุ่มดีนะคว้าไว้ได้ทัน
โอ๊ยไม่งั้นป๊อกแล้วลูกนะ
เป็นที่มาของคำว่าหัวป๊อก

จากผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณมนต์บิวตี้นะครับ
เขาส่งมาให้กับทีมงานของเราโดยเฉพาะเลยนะ
แล้วเขาบอกอีกนะว่าหนูน้อยคนนี้ที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ชื่อว่าน้องอาเฟย์เอางี้
ได้ออกอากาศโชว์ความน่ารักแบบนี้
เรามอบเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยไปเลย
ขอให้รวยรับปีใหม่ไปเลยนะ
ใครอยากจะได้เสื้อสวยแบบนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความ
หรือว่าส่งคลิปของคุณมาทางอินบล็อกแฟนเพจตลอดข่าวของเรา
ส่งกันมาได้คุณผู้ชมบอกเลยว่าจะเป็นคลิปแบบไหนก็ได้
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคลิปของเด็กนะ
เป็นคลิปของสัตว์เลี้ยงของเราเป็นคลิปตลก
คลิปเต้นคลิปสนุกสนานคลิปอะไรส่งมาได้หมด
ส่งมาทางอินบ็อกซ์แฟนเพจตลอดข่าว
จะบอกว่าบางคนเนี่ยส่งคลิปเรื่องของความเชื่อ
เรื่องต้นไม้แปลกในบ้านคุณผู้ชม

เป็นของขวัญปีใหม่ที่เราอยากจะมอบให้แล้วกัน

ก็ควรจะมีคาซีสเพื่อความปลอดภัยของน้อง